คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูความเป๊ะปังปั๊วกันดีกว่านะคะ
บอกเลยว่าอยู่ยั้งยืนยงมาก

มีหลายคนเมาส์เธอดรอปลงหรือเปล่า

เบลล่ารานีคุณผู้ชมค่ะ
ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องจนต้องยกให้เป็น
ราชินีพรีเซนเตอร์ไปเลย
ตั้งแต่หัวหัวจะหลดเท้าเธอฟาดเรียบมาหมดแล้วคุณผู้ชมค่ะ

กว่า สิบเอ็ด ปีในวงการบันเทิงตอนนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ
ว่าเบลล่ารานีขึ้นแท่นนางเอกแถวหน้าของวงการบันเทิงไปแล้ว
จากกระแสบุภเพสันนิวาสและผลงานคุณภาพอย่างต่อเนื่อง
ทำให้ความนิยมของนางเอกสาวคนนี้ไม่เคยลดน้อยลงไปเลย
ยิ่งช่วง สองถึงสาม ปีหลังมานี้บอกเลยว่า
ปังยาว ปังนาน ปังต่อเนื่องแบบแรงดีไม่มีตก
เรียกว่าตั้งแต่หัวจะหลดเท้ามีสินค้าจับจองให้เบลล่าเป็นพรีเซนเตอร์
ชนิดที่นับนิ้วกันไม่ถูกเลยล่ะค่ะ
ถึงขนาดที่นักข่าวของเราก็อดแซวไม่ได้จริง
ว่าทุกอนุรูขมขนตรงไหนของเบลล่า
ยังไม่ได้คว้าพรีเซนเตอร์ไปครองบ้างคะลูก
ก็เยอะ ก็เยอะค่ะ ฝากแฟนๆช่วยนับละกัน
มีตรงไหนที่ว่างไหมคะ ที่จริงมีนะ
เบอร์อยู่ที่หน้าไอจียังสามารถค่ะ
บันเทิงไทยรัฐลองนับให้คุณผู้ชมเล่นเอาแค่ปีนี้
มีผลงานโฆษณาอะไรผ่านสายตาคุณผู้ชมไปบ้าง
รวมไปถึงสินค้าใหม่ที่ทยอยเปิดตัวอยู่อีกเรื่อย
มาหมดหัวจะหลดเท้าข้าวของเครื่องใช้อาหารยามอเตอร์ไซค์มือถือ
โอ๊ยไล่เรียงกันมาไม่หวาดไม่ไหวอาหารแมวก็ยังมีนะคะคุณ
นับไปนับมา สามสิบเอ็ด แบรนด์ค่ะคุณผู้ชม
ฟังไม่ผิดนะคะ สามสิบเอ็ด ยี่ห้อสินค้า
แล้วจริงแบรนด์เดียวบางทีก็กวาดมาหลายประเภทสินค้าอีกด้วยค่ะ
ผู้จัดการส่วนตัวของน้องเบลล่าคอนเฟิร์มตัวเลขกับบันเทิงไทยรัฐเองเนี่ยนะคะ
ของจริงไม่จกตา นี่ยังไม่นับลูกค้าเจ้าอื่นๆที่ยังจองคิวรอกันอยู่
ฮอตขนาดนี้แต่เบลล่าก็ยังออกตัวว่ารับได้อีกเยอะค่ะ
แถมราคาก็กันเองกันเองนะคะคุณลูกค้าค่ะ
เรียกว่าแบบเออเราอาจจะเหมาะสมกับแบรนด์แบรนด์นั้นหรือว่าแบบเราได้รับโอกาสที่ดีจากผู้ใหญ่ด้วยเพื่อความ
ทุกคน เป็นน่ารักเหมือนเดิมแล้วค่ะ คือมันแล้วแต่ด้วยแหละว่าแบบแต่ละงาน detail มันเป็นยังไง ดังนั้
ปังยาวมาขนาดนี้ก็ต้องยอมรับนะคะว่าที่ผ่านมาตัวของเบลล่าเอง
จัดว่าเป็นนางเอกภาพลักษณ์ดีฐานแฟนคลับเหนียวแน่นมีผลงานต่อเนื่อง
แถมยังได้โชว์ฝีมือกับบทบาทที่หลากหลายไม่ได้ยึดติดแค่บทนางเอกแสนหวานเท่านั้น
เลยทำให้ที่ผ่านมามีสินค้าหลากหลายแบรนด์เลือกที่จะให้เบลล่าเป็นตัวแทนของสินค้ามาโดยตลอด
เพราะเธอเป็นตัวแทนของนางเอกขวัญใจมหาชนจริงค่ะ
จะรออะไรล่ะคะปรบมือค่ะ

เลยว่ามีพรีเซนเตอร์กี่ตัวเพราะอะไรรู้ไหม

รับไหวนางบอกแบบนี้นะ

สำหรับสาวเบลล่ารานีนะคุณผู้ชมนะ